ออกมาบุกรุกพื้นที่ของชาวบ้านอีกแล้วมาหากินกันอีกแล้วนะฮะ
ไปดูยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่
ในการที่จะไล่ช้างป่ากลับเข้าไป

ชื่อว่าเจ้าดื้อกับเจ้ามึนนะฮะไปดูกันครับ
นี่แหละครับเจ้าดื้อกับเจ้ามึน ชื่อเขาก็คงบอกแล้วล่ะ
ดื้อมึน ดื้อมึนนะฮะเนี่ยครับช้างป่าสองตัวเดินหากิน
อยู่ในบริเวณทางเข้าหมู่บ้านวังทะลุหมู่สี่ตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรี
มหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งจุดตรงนี้เป็นป่าสาธารณะ
อยู่ติดกับหมู่บ้านชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงเนี่ย พอรู้ว่าช้างมาบุกแถวนี้
ก็ต้องมาด้อมมองเลยฮะเพราะว่ากลัวพืชผลกลัวผลไม้อะไรของเขาเสียหายนะครับ
ด้านของนายกู้เกียรติแสงจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านวังทะลุ
ก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ชุดติดตามช้างป่าเขาอ่างรืนัยจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ต้องช่วยกันผลักดันช้างออกจากพื้นที่ใกล้ชุมชน
วันว่าจะเกิดอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับหลังจากได้รับแจ้งแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาดูพฤติกรรมช้างก่อน
ต้องเฝ้าก่อนนะคุณนะต้องคอยสังเกตก่อน

แล้วก็ตามแกะรอยเท้าช้าง
จากนั้นพอเห็นช้างแล้วก็ต้องจุดประทัดไล่
เพื่อให้ช้างป่าทั้งสองตัวกลับเข้าป่าไป
แต่ด้วยความดื้อความมึนสมชื่อของเขาเลยนะคุณนะ
ทั้งคู่ได้เดินข้ามถนนในหมู่บ้านไปยังป่าอีกฝั่ง
ไม่ยอมออกจากพื้นที่สักทีนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็จุดประทัดไล่อยู่นานนะฮะ
แต่ช้างสองตัวนี้ทั้งดื้อทั้งมืนอยู่
จนกระทั่งคุณหัวค่ำนะฮะ
ช้างป่าทั้งสองตัวยังเดินวนเวียนอยู่ในพื้นที่อยู่เลย
ไม่ยอมกลับเข้าเขตพื้นที่ของตนเองไม่ยอมเข้าป่านะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องติดตามช้างป่าทั้งสองตัวอยู่
ถึงขณะนี้นะคุณได้รับรายงานจากนักข่าวในพื้นที่นะครับ
ว่าช้างป่าทั้งสองตัวเจ้าดื้อเจ้ามึนเนี่ย
ยังคงอยู่ในพื้นที่อยู่เลยก็อยู่ข้ามคืนเลย
ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนจนกระทั่งถึงเช้า
เขาบอกวนเวียนอยู่แบบนี้แล้วไม่ใช่แค่ข้ามคืนมาสองคืนนะคุณนะ
กี่คืนแล้วคะ โอ้โห เป็นสัปดาห์แล้ว
ชาวบ้านบอกว่าช้างคู่นี้มากันบ่อย จนจำลักษณะท่าทางได้
เคยตั้งชื่อเขาไว้พอจำเขาได้แล้วคือเนี่ย
สองตัวไล่ไม่ไปชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าดื้อเจ้ามึน
นะครับมาหากินข้ามอำเภอถึง สองถึงสาม อำเภอมาแล้ว
ในช่วงกลางปีที่ผ่านมาและปลายปีแบบนี้
มันกลับเข้ามาอีกนะฮะทีนี้ก็ต้องไปดูยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่นะ
การที่จะผลักดันช้างเข้าป่านะครับ